พอฉายารัฐบาลมาลุงตู่ฉุนเลย

เมื่อวานนี้ประชุมคอรมอไงเมื่อวานนี้วันอังคารประชุมคณะรัฐมนตรี

นักข่าวก็จะตะโกนถามท่านก็จะจอดจอดอยู่กลางทาง
รอยต่อจากตึกไทยไปตึกสันติ
นักข่าวก็รอจะทำข่าวแต่ปรากฏว่าท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ท่านนี้นะ
ท่านโฆษกประจำสำนักนายกก็คือดรแดกธนกรวังบุญคงชนะ
มาขอพี่สื่อมวลชนบอกวันนี้งดให้สัมภาษณ์นะไม่ต้องดักรอด้วยก็ได้
อ้าวทำไมอะไม่ได้บอกเหตุผลฮะแต่หลังจากนั้นมานักข่าวด้วยหน้าที่นักข่าวท่านก็รอ
รออยู่ตรงจุดเดิมเนี่ยที่มีการนัดหมายกันเนี่ย นัดหรือไม่ นัดก็ ตามทีทางเชื่อมทางเชื่อมเนี่ย
ตรงนู้นรอตรงนี้ก็ได้พอรอตรงนี้ลุงตู่เดินมาตะโกนถามทักทายสวัสดี
ตู่ก็สวัสดีกลับแต่สวัสดีแบบไม่หันหลังไม่หันมามองหน้าเลยฮะ
ค่ะ อืม ยกมือลอยแล้วก็หายไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรฮะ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
เวลาทักทายบ๊ายบายยกมือไหว้ฮะหันหลังไหว้ด้วยนี่คือ
ปรากฏการณ์ที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของฉายารัฐบาลแล้วก็ฉายาลุงตู่
ฉายารัฐบาลก็คือ ยื้อยุดฉายาลุงตู่ก็คือชำรุดยุดโทรม
อาจจะเป็นไปได้ว่าลุงตู่ไม่ถูกใจสิ่งนี้นี่ลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ขณะที่พี่ใหญ่บูรพาพยักษ์ฮะลุงป้อมรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงสูงด้วยยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดี
อารมณ์ดีมากเมื่อวานนี้อารมณ์ดีสองเรื่องเรื่องแรกก็คือโพลไง
สำรวจว่าท่านเป็นบุคคลแห่งปีถ้าลุงตู่ตกเก้าอี้ไม่ติดเลยสักโพ
นี่ได้สามมงเลยนะ สามมง ที่หนึ่งสองอัน นี่สองสองหรือสาม เห็นไหม
เห็นไหม อารมณ์ดีมากเลย เมื่อวานนี้ส่วนฉายารองช้ำอะ ที่สองหนึ่งอัน ค่ะ
ท่านต้องโกรธสักหน่อยดิไม่เลยชอบชอบรองช้ำคือยิ้มด้วย
ยิ้มรับฉายารองช้ำยินดีรองช้ำเพื่อให้ประเทศไทย
เดินหน้าต่อไปขอรองช้ำแบบนี้เพื่อคนไทย
ฟังลุงป้อมรองนายกประวิทย์ ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าคำว่าเพื่อชาติเนี่ยมันเป็นคำวิเศษนะ
ทำไมฮะ วิเศษในที่นี้ถ้ามันเอาไปต่ออะไรปั๊บ
ความรู้สึกจะดีขึ้นช้ำเพื่อชาติ เจ็บ เพื่อเสียสัตว์เพื่อชาติ เสียสัตว์
เจ็บเพื่อชาติ อะถ้านี่เห็นไหมมันเป็นคำพิเศษป่ะ ดีมาก
คือเอาไปใส่ปั๊บนะคำไหนคำนั้นจะดีขึ้นเลย
ลุงป้อมถูกใจรองชัด ดูดีดูดีเลยอะดูดีเลยอะ